ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วมกับ
คุณล่ะโหลดหรือยัง

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ล้าน ร้องได้ให้ล้าน โอ้โห ทองทองทางรายการทองไปหมด ทอง เป็นอะไรที่แสดงถึงความร่ำรวย

ทุกวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้เรา
ห้าโมงเย็นพบกับเราได้เลย

เป็นรายการของคนที่มีเพลงลูกทุ่ง

แหมรายการของเรานี่วันนี้นะครับ

สรพงศ์นะฮะแชมป์คนแรก

ที่สิบ
มูลค่าหนึ่งล้านบาทได้
ได้ได้ได้ ได้ ได้ ได้ ได้ คุณส รพงษ์ ร้อง ได้
ได้

คว้าไปแล้วนะครับหนึ่งล้านบาท
วันนี้เราก็เลยแต่งสีที่เป็นแบบสิริมงคลนิดนึง

วันนี้ทองมาเลยแล้วก็ทองไม่ใช่ธรรมดา
เป็นเรื่องของดาวด้วยอยู่สูง

ดาวน้อยผ่อนนาน

ทองไม่ทองเปล่ายังมีดอกอีกนะคะคุณป่า นะคะ ดูสิ
รวมกันอย่านำมารวมกัน

ดอกไม้ก็ดอกไม้กันไป นะคะ

ถ้าจัดเงินคู่ทองนี่จะลำบากนิดนึง

ถามว่ารายการของเราสลดหดหูไหม
เราบอกเลยค่ะว่าไม่ระคายเคืองเราแม้แต่เล็กแต่น้อย
ทางผู้บริหารนะครับบอกมาว่าร้านแตกไปแล้วนี่

ดูแล้วเนี่ยท่าทางจะได้เงินล้านกันยากเหลือเกิน

ถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะครับร้องได้ให้ร้านของเรา

กติกาใหม่เพื่อให้เงินล้านเป็นของคุณได้ง่ายยิ่งขึ้น
ใช่แล้วนะครับอย่างแรกเลยนะครับ
แต่ก่อนนี่ถ้าร้องผิดกลับบ้านมือเปล่า
แต่ต่อไปนี้ไม่เปล่าแล้วนะครับ
ถ้าคุณร้องผิดไม่ว่าจะร้องอยู่ที่เพลงเท่าไหร่
คุณสะสมอยู่เท่าไหร่คุณรับไปครึ่งหนึ่งเลย

รับไปแสนห้าเลย
แล้วตอนนี้เราขออนุญาตปรับวงเงินทั้งหมด
เพลงแรกนะครับสามพันบาทเราไม่ให้แล้วครับ

สาม สองหมื่น

แปดหมื่น

แล้วถ้าเพลงที่แปดล่ะ สามแสน เพลงที่

เพลงที่สิบหยิบ

หนึ่งล้านบาทครับ

ตอนนี้ไม่มีคำว่ากลับบ้านมือเปล่า

นี่แหละคือรายการร้องได้ให้ล้าน
ไม่เพียงแต่แจกกันแบบนี้
แล้วเหมือนเดิมทุกครั้งทุกครานะครับ

ก็ร่วมสนุกนะครับลุ้นรับรางวัลสะสมแต้มกันได้เหมือนเดิม
ค่ะไม่ว่าจะแชร์คอมเมนต์กดไลค์
จะร่วมสนุกจะเล่นเกมได้หมดเลย
และผู้ที่โชคดีที่สุดเป็นใครรู้ไหม

มาอยู่รอรับกติกาใหม่กันเลยนี่ไง
ชื่นมื้นมากนั่งรออยู่แล้วค่ะ
คุณสางคุณเปี๊ยกคุณสนุกลุงพลอยคุณฝนและน้องแก้ม

คุณสังเป็นไงครับปรับกฎิกาใหม่พอใจหรือยัง
ดีใจมากครับที่มี โอกาส เสียงไม่แหบ

ตอนนี้ดีแล้วพอได้กติกาใหม่

อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
คุณสังนี่นะเป็นบุคคลที่ดีมากเป็นบุคคลแรก
ที่ขึ้นมาแสดงความดีใจกับคุณสรพงศ์แต่ตอนหลังมาทราบจากคุณสรพงศ์ว่า

เพื่อนอย่าลืมนะเรายืมสองแสน
ผมยืมเขาสามร้อย อ๋อ

เท่ากับเขาเป็นหนี้ผมอีกหนึ่งร้อย นี่
เดี๋ยวถ้าได้หนึ่งล้านจากรายการเราเอาไปใช้ก็เลย
แต่กติกาใหม่ที่ว่าเนี่ย
ผมเชื่อเหลือเกินว่าผมจะทำร้านแตกเหมือนกัน

คุณป๋า
คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเงินล้านอะไรอย่างนี้มาก

ผมจอดรถคู่กับคุณต๋องเลย

ต่อกันก็หมายความว่าผมจะได้เงินล้านต่อจาก ครับ ไป

ร้านแตกที่ว่านี่ร้านนี่แตก

ของเรา ดีมากเลยค่ะทำให้จิตใจ

นะจะได้ไม่เกร็งนะเวลา

เป๊กสวยนะสวยเหมือนเดิมเลยสวยเหมือนสัปดาห์ที่แล้ว

สวยทนสวยทานสวยนานสองร้อยปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ พี่เปี๊ยก

ถึงคุณสนุกบ้างคุณสนุกสวัสดีครับ เป็นไงคะชีวิตมีความหวังไหมคะ สวัสดีครับ

เห็นเงินล้านใกล้มาแล้วครับ

เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะถัดจากคุณสนุกมา
ลุงพลอยทำไมลุงพลอยดูศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ใส่วงใส่แว่นด้วย

ผมดีใจมากนะครับผมดีใจมากที่ว่า

เป็นเป็นพวกยืนกลางหรือว่าแขนมันหุบไม่ลงจริง

มัธดอพวกล่าวัวกระทิงอะไรอย่างนี้เลยนะ
ชุดคล้ายๆเลย ทันทันทันทัน

เป็นผู้แข่งขันที่มีอายุน้อยที่สุด นะฮะน้อยที่สุด
ได้ผ่านเข้ามาในรายการของเรานะฮะ

รับเงินล้านไปแล้วอยากได้มั้งไหมครับ

ถ้าได้ไปหนึ่งล้านนี่เอาไปทำอะไรดีเอ่ย
เอาไปใช้หนี้ให้แม่แล้วก็เอาไปรักษาพ่อแล้วเอาไปเรียนหนังสือค่ะ
ล้านบาทนี่มันเป็นเงินมากนะน้องแก้มรู้
รู้ไหมครับว่าหนึ่งล้านบาทมันมากแค่ไหน
แค่ไหนหนึ่งล้านบาทแค่ไหนอะแค่ไหน

เยอะเลยซื้ออะไรได้เยอะเลยลูก

แต่ว่าในรายการของเราหาได้ไม่ยากถ้าน้องแก้มมีความรู้เกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งจริง
เพราะฉะนั้นวันนี้อย่ารอช้าค่ะทุกท่านที่อยู่ด้านล่างนะคะ
มีสิทธิ์ที่จะขึ้นมาแข่งขันและคว้าเงินล้านไปกับเราค่ะ
ครับแล้วก็มาถึงเพลงโจทย์คัดเลือกของเรา
เปิดมาปุ๊บคิดว่ารู้จักแค่ชื่อเพลงกดปุ่มไฟใครกดปุ่มได้ก่อนและตอบถูกขึ้นมาลุ้นหนึ่งล้านเลย
ถ้าเกิดกดแล้วตอบผิดไม่ต้องตกใจนะคะไม่ตกรอบนะคะ
แต่รอบหน้าสามารถเล่นใหม่ได้นะคะ

ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงโจทย์ มาครับ
มีเสียงโทรศัพท์ด้วย ฮะมีเสียงกรี๊ดด้วย ยังไม่มีใครกดนะครับ เอาละ อ้า ว สาว
ตัวเล็กของเรา แก้มแก้มกดใช่ไหมไม่ได้ไปบังเอิญไปโดนมันใช่ไหม
ตั้งใจใช่ไหมคะตั้งใจ

ถ้าน้องแก้มตอบถูกว่าชื่อเพลงอะไร

ได้ให้ล้านกันเลยนะ ตอบว่าชื่อเพลง ค่ะ ก็มันน้อยน้อยใจค่ะ
ก็มันน้อยน้อยใจนะครับถ้าถูกนะครับน้องแก้มจะได้ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านบนนี้

ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
แก้มค่ะหนูร้องเพลงได้เยอะเหรอ?

ลองยิ้มให้แฟนคลับด้านขวา
ตายแล้วเขามีความเหมือนไอดอลเขามาก
อยู่กินคนเดียวอย่างนี้

แฮปปี้จะตาย ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง